ในช่วงเย็นวันนี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดนะคะ
การขึ้นชกของฟาลั่นจูเนียเรือใบไข่มุกนะคะ
กับการสานฝันสู่การเป็นแชมป์โลกคู่พ่อลูกคู่แรกของไทยค่ะ ดรจิมมี่นะคะ
เอกรัฐชัยโชคช่วงค่ะโปรโมเตอร์เกียรติกิรินโปรโมชั่น
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะถึงเส้นทางการสร้างฟาลั่นจูเนียเรือใบไข่มุก
ลูกชายของฟาลั่นสักวิรินนะคะอดีตแชมป์โลก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ไอ บี เอฟ
ให้เป็นแชมป์โลกคู่พ่อลูกคู่แรกของเมืองไทยค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะ
ฟาลันจูเนียเกือบจะทำได้ค่ะหลังจากเคยชิงแชมป์โลกรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์
แต่ว่าแพ้คะแนนให้กับคัสซึนาริทากายามานะคะ
รวมถึงเคยชิงแชมป์โลกเฉพาะการ หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ค่ะ แต่ตอนนั้นแพ้คะแนนมิลานเมลินโด
รวมถึงชิงรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะคะ
ปอนด์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกสมัยที่ สี่ หลังจากเอาชนะริชาร์ดโซซาเรสนะคะ
และวันนี้ค่ะก็มีคิวที่จะป้องกันเข็มขัดกับเฮงกีบาราชาโน่นะคะ
ผู้ท้าจริงจากอินโดนีเซียในศึกกำปั้นสถานโลกวีรบุตรไทยอาสาค่ะ
โดยไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะ
เวลา สิบหกนาฬิกาจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทองนนทบุรีค่ะ
ผู้ชนะนะคะก็พร้อมที่จะเสนอชื่อชิงแชมป์โลกกับผู้ชนะระหว่าง
เฟลิกซ์อัลวาราโดชาวนิการากัวกับแรนดี้พิชาโคลินชาวฟิลิปปินส์นะคะ
ที่ทั้งสองคนนี้ค่ะจะชิงแชมป์โลกที่ว่างกันอยู่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ออสเตรเลียต่อไปก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ค่ะ